ผมต้องพูดตรงๆ ขอใช้สิทธิ์พาดพิงคำหนึ่งนะพี่
นี่เขารออยู่นะ นี่นิด เดียว นี่นี่เขารออยู่นะไทยสร้างไทย เรา เนี่ย
แต่วันนี้การเมืองดีๆเกิดขึ้นไม่ได้ เพราะว่ามีนายพลแก่ๆคนหนึ่ง

เขียนรัฐธรรมนูญเป็นของตัวเอง ตั้งสวเป็นของตัวเอง
และจะเอาสวมาเลือกให้ตัวเองอีก ฉะนั้นอย่างนี้เรียกว่าประชาธิปไตยเหรอครับ
ผมไม่ได้เสียบให้ใครแต่ผมเอาความจริงมาพูด
วันนี้การเมืองต้องพูดความจริงกับประชาชน
หากบอกว่าลุงตู่ลุงป้อมอยากทำการเมือง
คุณทำการเมืองได้ แน่จริงคุณแก้รัฐธรรมนูญใหม่แล้วไม่ต้องเอาสวยกมือให้คุณดิ
แล้วมาแข่งกันอย่างนี้ดิ แต่ถ้าเกิดคุณ ใช้ระบบแบบนี้ คุณกายเดี๋ยวคุณกายปิดท้าย นะ
ยังไม่ทันเตะฟุตบอลเลยออกมา เจ็ด ศูนย์ ห้าศูนย์ แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ ไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้น อะไรต่อ แป๊บหนึ่งแป๊บ หนึ่งแป๊บหนึ่ง ต่อไปแป๊บหนึ่งแป๊บ หนึ่งแป๊บหนึ่งต่อไปเรื่องไทยเสี้ยมไทยเนี่ยผมบอกตรงเราไม่ได้เสี้ยมเราเอาความจริงมาพูดมีแต่คนกายกายรอไหวไหม เขา ไปทางนู้นแล้ว เดี๋ยวนะแป๊บ ไอ้ดอกรู้แล้วอะอะ
บางคนที่รับความจริงไม่ได้แหละถึงมาบอกว่าเราเสี้ยมกัน เออ เอ้านู่น ใช่ครับ คือเรื่องความจริงเนี่ยต้องพูดกัน รวมไทยสร้างชาติรอแป๊บหนึ่งได้ไหม
หมดนะครับทั้งทั้งโครงสร้างว่าปัญหาที่แท้จริงมันเกิดจากอะไรนะครับ
แต่ว่าเวทีที่เราจะคุยกันเริ่มต้นมันสร้างสรรค์ดีนะครับ แต่ว่าไปย้อนดูก็ได้นะครับ
ว่าเริ่มต้นจากการเสี้ยมเนี่ยเกิดจากอะไร เพราะฉะนั้นไทยเสี้ยมไทยต้องระวังนิดนึงนะครับ
เขายุบสภาอะไรล่ะครับ เอา ไปครับมานู่นไปนู่นอีกแล้ว ถ้าเกิดคุณไม่เคารพในกฎเกณฑ์ประชาธิปไตย ถ้าเกิดคุณไม่เคารพในกฎเกณฑ์ประชาธิปไตยในวันนั้นที่ยุบสภาแล้ว ไม่
ไปปิดคูหาเลือกตั้งทำให้การเลือกตั้งปี ห้าเจ็ด เป็นโมฆะแล้ว
วันนี้คุณจะมาลงเลือกตั้งทำไมครับเปลี่ยนระบบเป็นเผด็จการไปเลย
อันนี้ก็ไม่จริงนะครับประชาธิปัตย์หยุดตั้งแต่วันที่เก้าเดือนสิบสองแล้วนะครับ
แต่ว่าที่ยังมีต่อเนี่ยเพราะว่าประชาชนที่มาชุมนุมกันจำนวนมากเป็นสิบ สิบล้านนะครับ
เอาละ เอาละเอาละเอารับไม่ ได้เรื่องไม่ไม่ ขอผม สุดท้าย กับเรื่องของ นิรโทษ กรรมสุดซอยอะแป๊บ นึงนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนก่อนจะไปกันยาว คุณนี่คุณอีคุณอี อะผมให้พักหายใจก่อนหน่อยนิดนึง อันนี้เดียวนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว อะ
สรุปของจุดเริ่มต้นประชาธิปไตยไทยปี หกหก ใครจะเป็นผู้ยืนหนึ่งในครั้งนี้ ผมสดตลอดทั้งวันกับบรรยากาศการเลือกตั้งในทุกช่วงข่าวและวิเคราะห์ผลจากกูรูการเมือง
ชื่อดัง ติดตามไปพร้อมกันกับเกาะคูหาเลือกตั้ง หกหก อาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้น
ไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง